มาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งกรณีนะคะสำหรับก่อนหน้านี้เนี่ย
มีประเด็นเรื่องที่ว่ามีแม่ค้าชาวปฐุมธานีคนหนึ่งไปซื้อบ้าน
ซื้อเงินสดด้วยถูกไหมคะ จ่ายเงินไปล้านเก้าแต่ต้องบอกนะว่าบ้านหลังเนี้ย
เป็นบ้านมือสองเจ้าของเก่าเนี่ยเขาขายให้ อืม
ก็เตรียมที่จะเข้าไปอยู่นั่นแหละทีนี้ปรากฏว่ามันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
อยู่ก็ปรากฏตัวมาคุณผู้ชมแล้วก็ถอยรถกระบะเข้ามา
ของอะไรออกมาจากบ้านใส่ท้ายกระบะ แล้วก็ทิ้งไว้แบบ
นั้น ไม่ยอมเอารถออกด้วย เออแล้วก็เลย ใช่ กระบะจอดอยู่ในบ้านอะ
กลายเป็นเรื่องวิวาดกันว่าตกลงยังไงเพราะว่ากลุ่มคน
ที่มาเนี่ยเขาก็บอกว่านี่เขามียศนะเขาเป็นทหาร
เรือหญิงนะแล้วก็เขาเป็นคนที่มีกรรมสิทธิ์ร่วมใน
บ้านหลังนี้ด้วยแม่ค้าก็งงว่าจ่ายเงินไปเกือบสองล้าน
แล้วทำไมเกิดอะไรกันแบบนี้ขึ้นแล้วปรากฏว่าก็เลยให้
เรื่องเนี่ยไปถึงกระบวนการยุติธรรมก็คือไปแจ้งตำรวจ
นั่นแหละนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสองประมาณสักหกโมง
เย็นกำลังพาทนายไปแจ้งความเจอกับกลุ่มคู่กรณี
พอดิบพอดี โอ้โห ไปดูเลยค่ะ เคลียร์กันได้ไหม ใครถ่าย
ถ่ายทำไม อ้าวจะรู้ไหม ถ่ายทำไม อ้าวก็เห็นน้องถ่าย ถ่าย
อะไรดูดิ ถ่าย อะไร ก็น้องถ่ายไงคะ น้องถ่าย อะไรนางถ่ายอะไรอะ
ไม่รู้ค่ะไม่ทราบต้องเดินมาถามค่ะ
ใครคะ หยุด โกหกก็ไม่เนียน อะไรคะ ทำอะไร
เดี๋ยวให้ดูนะสปงจะตรวจสอบ โทร ค่ะ ค่ะ
ในบัญชีด้วย ซื้อบ้านอะอย่า ค่ะ เอาป้า ป้า อ้าว มึง ฮัลโหล
อ้าวป้า แม่ใจเย็น
มาถ่ายหน้ากูได้ไงมึงขออนุญาตยัง

ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
มัน

ดูเลยนะคะ

ตบกันเลยจ้ะอธิบายก่อนเนี่ยค่ะคนที่ปรากฏในคลิปทั้งหมดเนี่ย
คือกลุ่มคนที่เอารถกระบะมาขนนะ
ซึ่งรายชื่อเนี่ยนะคะก็จะมีทางพัน

ชื่อพันธาเอกหญิงนันนพัฒน์อินทรสุขศรี

สารบันสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย
มีนางเกษราบัวเฉียงแล้วก็มีนางสาวดวงใจละมุนสุข
คนนี้คือกลุ่มคนที่เอารถกระบะเข้ามาขนของค่ะ
แล้วคู่กรณีคือคนที่ถือโทรศัพท์มือถือและเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย
ก็คือแม่ค้าชาวปฐุมธานีนางสาวมุฒิตาอิ่มสอน
คนที่ซื้อบ้านจ่ายเงินสดไปเกือบสองล้านนี่แหละ
ซึ่งนางสาวมุฒิตาเขาบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหาย
เพราะว่าโดนฝั่งหนึ่งในสามคนนั้นตบ

ทีนี้คือมันมีการปัดเนี่ยจังหวะนี้คือจังหวะที่ตบ
แล้วคุณผู้ชมคือต้องบอกว่ามันต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ตำรวจในโรงพัก
แล้วก็ประชาชนที่เขามารอแจ้งความกันเลยนะคะ
คนที่ตบคนสุดท้ายเนี่ยค่ะชื่อว่านางสาวดวงใจละมุนสุข
คนนี้เนี่ยคือเขาให้เหตุผลว่าอยู่อยู่นางสาวมุฒิตาก็เอามือถือเนี่ย
หันไปถ่ายหน้าเขาที่เขาพูดขึ้นมาว่าถ่ายได้ยังไง
เขาก็เลยเอามือตบแบบแบ็คแฮนด์นะคะคือใช้หลังมือ
เธอก็เลยบอกว่าที่เธอในคลิปเธอบอกไม่เป็นไรแล้วเธอก็เดินออกไป
นั่นแหละให้ทนายความพาไปโรงพยาบาล
พานางสาวมุฒิตาไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็ไปเอาผลตรวจร่างกายกลับมาแจ้งความทำร้ายร่างกายกัน
คือต้องบอกก่อนว่าสองคนนี้แจ้งความกันทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายแรกคือนางสาวมุฒิตาที่เป็นแม่ค้ามาแจ้งความเรื่องที่ว่า
เหมือนเธอถูกบุกลุกบ้านเธอซื้อบ้านไปแล้ว
อยู่กลุ่มคนนี้เอารถมาจอดทิ้งไว้แล้วก็ไม่ยอมเอารถออกไป
กลุ่มนี้เองก็อยากมาแจ้งความเหมือนกัน
ว่าเธอแค่จะเข้าไปขนของเธอเป็นผู้เสียหาย
เพราะว่าคนที่ขายบ้านให้กับนางสาวมุฒิตาเนี่ยติดเงินคนกลุ่มนี้อยู่
แล้วก็มีกรณีพิพาทกันกับคนที่ขายบ้านให้กับนางสาวมุฒิตา
แล้วปรากฏว่าคนนั้นเนี่ยเขาเบี้ยวเงินแล้วก็ขายบ้านให้นางสาวมุฒิตาไป
คนกลุ่มนี้เลยจะมาเก็บของแต่พอเก็บของเสร็จเธอบอกว่า
ตั้งใจจะเอารถออกอยู่แล้วแต่นางสาวมุฒิตาก็ล็อกบ้าน

ค่ะ เออเรื่องนี้เนี่ยนะคะหนึ่งในสามคนนั้นเนี่ยก็คือนางเกษราเนี่ยเขาเปิดเผยนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องมันมาจากสิบสี่กรกฎาปีที่แล้ว
นายอนุชิตหรือว่าโอพลสายอายุสี่สิบปี
เป็นเจ้าของบ้านเดิมจริงนั่นแหละติดต่อกับกลุ่มของนางเกษราเนี่ย
บอกว่าเนี่ยจะฝากขายบ้านหลังนี้จะขายหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
แล้วพอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าบ้านมันชำรุดคุณผู้ชม
หลายจุดที่ต้องมีการซ่อมแซมก่อนถึงจะขายบ้านได้
ก็เลยมีการทำสัญญากันค่ะหกเดือน
แล้วถ้าเกิดว่าบ้านถ้าเกิดแต่บ้านยังไม่เสร็จ
เลยมีการขอต่อสัญญาเพิ่มอีกว่าเดี๋ยวจะต้องปรับปรุงซ่อมแซม
แต่พอจะมานัดทำสัญญาเพิ่มเนี่ยเพิ่มเติมจากหกเดือนเนี่ยนะคะ
แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทางนางเกษราเนี่ยที่เป็นหุ้นส่วนรับรีโนเวทบ้านเนี่ยนะ
มารู้ว่านายโอเจ้าของบ้านขายบ้านนี้ให้กับนางสาว

ทีนี้นางเกษราเขาก็คิดว่าในเมื่อเธอยังมีสิทธิ์มีสิทธิ์ในทรัพย์สิน

เดี๋ยวไปฟังหน่อยค่ะนางเกษราคู่กรณีค่ะ
ต้องการเงินคืน คืน พร้อมค่าเสียหาย ค่าเสียเวลาทั้งหมด และค่าเสียเวลา
เราต้องการเงินคืน กับค่าเสียหายของเรา ถูกต้อง ทั้งหมด ค่าเสียเวลามากี่เดือน
ค่าเดินเรื่องนู้นนี้นั้นเนี่ยค่าทำเอกสาร ตัวไก่เองวันนี้อย่างที่ไก่บอกไก่มีนัด
โทรไปได้เลยค่ะแคนเซิล ครับ เพราะว่าไปไม่ได้ ตรงนี้พอบอกยอดได้ไหมครับ
ว่าเราต้องการเท่าไหร่ เราต้องการเท่าไหร่ทำจริงเนี่ยสองแสนกว่านะคะ
สองแสนแปดกว่า แล้วถามว่าเงินที่เราเอามาลงทุนเนี่ย
ดอกเบี้ยต้องวิ่งอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วก็ค่าเสียเวลาที่เรา
อย่างน้อยไก่ขอนะถ้าเป็นไม่ได้ห้าแสน
ทีนี้อีกคนนึงก็คือเนี่ยค่ะคนในเครื่องแบบคนนี้แหละที่มันตกเป็นประเด็น
เพราะว่ามีประเด็นออกมาว่าใช้ตำแหน่งใช้เครื่องแบบมาข่มขู่
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารพันธาเอกหญิงนันนพัฒน์
ผู้ที่ถูกกล่าวหานะคะก็เลยบอกว่าเธอไม่เคยใช้อำนาจหน้าที่ไปข่มขู่ใครเลยนะ
ที่ไปเนี่ยตั้งใจจะเอารถออกมาจากบ้านแต่นางสาวมุฒิตานั่นแหละ
ไม่ยอมให้เอารถออกมาเองก็เลยมีการโต้เถียงกัน
เพราะว่าตกลงกันไม่ได้แต่ประเด็นที่บอกว่าเพราะเป็นทหารเลยมาข่มขู่
เอาอำนาจเอาเครื่องแบบมาข่มขู่เธอบอกว่าไม่จริงเธอไม่เคยทำ
เรื่องนี้มีความยุ่งเหยิงอยู่เหมือนกันนะต้องไปตามหาตัวนายโอตัวกลางให้ได้ก่อน
ว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณไปมีประเด็นคู่กรณีกับใครอย่างไรบ้าง
ก่อนที่จะเอาบ้านมาขายให้นางสาวมุฒิตา
อันนี้ต้องฝากตำรวจเพราะยังไงเรื่องถึงมือตำรวจแล้ว
ใจเย็นกันให้ตำรวจเขาทำงานกันก่อนนะ